ถามคนดูแบบนี้ ว่าผวากับไอ้ทางเลื่อนไหม ครับ
ภาวะ ทางเลื่อนแบบนี้หรือว่าลิฟต์แบบนี้
บันได บันไดเลื่อนแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
ชาวธัญบุรีคลอง สิบสาม จังหวัดปทุมธานีครับ

เขากลัวรอยต่อพื้นสะพานข้ามแยก

คุณพอมองแหงนขึ้นไปเอ้า

นั่นน่ะสิ พี่บุ๊คพี่น้ำแข็งฮะ แล้วชาวคลองสิบสามเขากลัวมันจะซ้ำรอยครับ เนี่ยน่า กลัว
ตอนสะพานถล่มจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมที่ลาดกระบัง
นี่คือสะพานข้ามแยกคลองสิบสามถนนรังสิตนครนายกตำบลบึงน้ำรัก

จุดที่มีการแยกตัวของสะพานข้ามแยกอยู่ตรงรอยต่อกลางสะพานเลย
ห่างกันสักหลายนิ้วอยู่เหมือนกันนะ
ชาวบ้านที่ขับผ่านไปผ่านมา ทั้งที่อยู่ข้างล่างก็กลัว
คนที่อยู่บนสะพานก็กลัวเหมือนกัน
กลัวไปตามกันกังวลเรื่องความปลอดภัย

อ๋อ มันไม่ใช่การก่อสร้างทางวิศวกรรมหรืออะไรใช่ไหม
มันคือมันรอยแยก เออมันเป็นรอยแยก มันแยกออกมาแล้วคุณ

ไปคุยกับชาวบ้านคลองสิบสามก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สะพานจุดนี้เคยเกิดรอยแยกมาแล้วเมื่อปีหกสิบก็คือหกปีที่แล้วอะ

กระทั่งมาชำรุดซ้ำอีก
ไม่ใช่แค่สะพานมีรอยแยกนะ
ถ้าไปดูที่ขอบสะพานคุณผู้ชมมันจะเห็นร่องรอยการแตกร้าว
ของปูนมันหลุดร่วงลงมา
มันขนาดไหนกันมันเห็นเหล็กเส้นเลยอะ
นี่ชำรุดแบบนี้คุณผู้ชมไม่ให้ชาวบ้านเขากลัวได้ยังไง ครับ
ก็เลยชาวบ้านเขาก็กังวลทุกครั้งแหละ
ที่ต้องใช้สะพานข้ามแยกนี้ก็คิดอยู่ในใจ
สักวันมันจะถล่มไหมนะจะถล่มไหมนะ
กลัวว่าจะเป็นเหมือนที่สะพานถล่มย่านลาดกระบัง
ก็เลยอยากให้หน่วยงานเข้ามาเร่งซ่อมแซมโดยด่วน
คุณผู้ชมลองดูดิเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แล้วเห็นเป็นรอยแยกแบบนี้เราก็ใจคอไม่ดีแล้วครับ
สำหรับสะพานแห่งนี้อยู่ในความดูแล
ของแขวงการทางหลวงนครนายกครับ
โดยทางผอแขวงการทางหลวงนครนายก
ก็ส่งหนังสือให้ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่

และจำเป็นต้องมีการซ่อมแซมและเปลี่ยนอุปกรณ์
ตอนนี้เนี่ยศูนย์เสนอให้ตั้งงบประมาณไว้แล้วในปี หกเจ็ด ปีหน้า
โดยจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ทันที
ช่วงต้นปีงบประมาณที่จะถึงนี้ดังนั้น
ชาวคลองสิบสามที่ธัญบุรีอาจจะต้องรอก่อนนะคุณผู้ชม
รอช่วงต้นปีงบประมาณก่อนนะครับ

แต่ไม่ต้องให้มันสะพานแยกแบบนี้ก็ได้เนอะ
แต่ผมแปลกใจเรื่องงบประมาณที่เขาให้รอ
งบปีหกเจ็ดนะต้องรออนุมัติก่อนด้วย
ไม่มีงบคงค้างเลยเหรอเนี่ย ก็คือตุลา
ใช่ฮะแต่มันต้องรออะไรต่างนานานะ
กว่าจะอนุมัติกว่าจะจัดอะไรนะผู้รับเหมา ใช่
จะซื้อจะจ้างอะไรอีกนะฮะคุณผู้ชมกลัวนะ